แต่ว่าคนขับมาชนไม่ยอม

ไม่ยอมรับว่าตัวเองถอยมาชนหาว่าคันหลังไปชนเขา
สุดท้ายมันมีคลิปเป็นหลักฐานนะครับให้คุณผู้ชมไปชมภาพกันก่อนครับ
ผู้หญิงคนนี้คือคนที่ขับรถถอยหลังมา
ว่ารถคันหน้าถอยมาชนไง อ่าแล้วไฟเห็นป่ะไฟท้ายไฟถอยนะฮะ
แล้วก็ถอยมาครับคนขับคันนี้เขาก็บีบแตรแล้วก็ไม่ยอมหยุด
แต่พอประกันมาบอกว่าเขาไปชนฉันฉันไม่ได้ถอยมาชนเขา

ถูกต้องครับนี่ฮะเป็นหลักฐานได้แบบเจ๋งเลยนะ

ก็โพสต์คลิปวิดีโอจากกล้องหน้ารถของตนเองนี่แหละครับ
ขณะที่กำลังขับรถอยู่ในห้างสรรพสินค้าแถวพัฒนาการนะครับ
แล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุรถคันหน้าอย่างที่เห็นในคลิปสักครู่
ถอยมาชนกับรถของเขาเองจังเลยครับ
ทั้งที่ก่อนชนเนี่ยคุณผู้ชมก็เห็นนะว่าเขามีการบีดแร่ก่อน
เสียงมันก็ดังแต่ว่าก็ไม่ได้หยุดก็ถอยมาชนนะครับ
เหตุการณ์นี้ยังไม่จบแค่นี้เพราะว่าผู้หญิงคนที่ขับรถคันนี้
ลงมาจากรถแล้วก็มาตกลงค่าเสียหาย
แต่ว่าพอประกันมาถึงคือผู้ชายในคลิปคือประกันภัยนะครับ
พอประกันมาถึงนะฮะหญิงคนนี้ก็กลับเล่าเหตุการณ์
กลับตลปัดกันบอกกับประกันว่าคันหลังมาชนฉัน
ทั้งที่ภาพเหตุการณ์ก็ปรากฏอยู่แล้ว
ว่าผู้หญิงคนนี้ถอยรถมาชนนะครับ
ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราก็ติดต่อไปยังคุณมาวินสวภาพร
ซึ่งเป็นเจ้าของคลิปก็เล่าให้ฟังบอกว่า

ก็เป็นกล้องหน้ารถเป็นคลิปนี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
แล้วก็เข้าไปลงบันทึกประจำวันที่สนประเวศแล้วด้วย
ส่วนค่าเสียหายให้ประกันภัยดำเนินการตามขั้นตอน
แต่ว่าติดใจตรงที่พอประกันมาทำไมถึงเล่าอีกอย่างหนึ่ง
ทั้งที่คลิปหลักฐานก็มีอยู่แล้วนะครับ
นี่แหละค่ะคือประโยชน์ของกล้องหน้ารถมันมีหลักฐานชัดจริงนะคะ